หัวร้อนบนท้องถนนกันหน่อยนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
คือตามข้อกล่าวอ้างเห็นบอกว่าเมาด้วยนะคะ
ลงมาถือไม้เบสบอลจะ มาหาเรื่องคู่กรณีขับรถกระบะมาค่ะ ฮะ
ส่งไป ขอโทษขอโทษครับผมผมรีบไปส่งของ
คำสั้นๆเนี่ยพูดอะไรไป หลายรอบแล้วพี่ขอขอโทษครับ
เออจริงผมก็ได้ยินว่าพี่เขาขอโทษสักประมาณสักประมาณเจ็ดแปดครั้งได้

เออเนี่ยค่ะผู้ชายคนนั้นใส่เสื้อลายพรางลงมาจากรถ

ฟาดพี่คนขับรถส่งปลาคันนี้
พี่แกก็ขอโทษขอโทษรู้ไหมว่าทำไมหัวร้อนขนาดนี้
หาว่าพี่คนขับรถส่งปลาที่แบบขอโทษเป็นสิบรอบ

เท่านี้แหละค่ะกลายเป็นประเด็นที่ทำให้หัวร้อนขึ้นมาได้นะคะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยา
อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
ทีนี้เราไปถามคุณพี่ขอโทษแล้วกันตั้งชื่อให้แบบนี้นะ
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรแต่ว่าแกขับรถส่งปลา
แกบอกว่าแกเนี่ยขับรถส่งปลานะคะ
ผู้ชายที่ถือไม้เบสบอลลงมาเนี่ยมีกลิ่นละมุดด้วยนะ
มีกลิ่นเหล้าด้วยนะคะเหม็นฟุ้งมากเลยอะเหม็นคลุ้งเลยนะคะ
ทีนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยเกิดจากแกเนี่ยขับรถตาม

ก็ถูกแล้วนะแกไปหาว่ารถส่งปลาเนี่ยไปขับจี้ตูดแก

แกก็เลยโมโหทีนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่อยากเสียเวลาทำมาหากิน
แล้วถ้าเกิดว่าไปปะทะด้วยอาจจะเรื่องบานปลาย
ก็เลยได้แต่ขอโทษขอโทษขอโทษและขอโทษค่ะ
ยังดีนะที่ฝั่งนั้นเขาไม่เขายังยั้งมือไว้ได้ไม่ฟาดมา

ใครว่าเบสบอลนิยมแต่ที่ญี่ปุ่น
ผมเห็นรถในประเทศไทยหลายคันเลยนะ

พร้อมจะเล่นเบสบอลเออพกทำไม ครับ